ยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับกับเรื่องราวของฟุตบอลสโมสร
ไทยลีกที่มีปัญหาก่อนอันนี้ก็คือสุพรรณบุรีนะครับที่อาจจะมีการยื่นเรื่อง
ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาคลังแคลงใจกันพอสมควรนะครับ

แต่ว่าไม่ได้สิทธิ์ไปเล่นนะครับ

ซึ่งสุพรรณบุรีนั้นก็น้องรักคาตสินนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะพยายามปรับปรุงสนามให้ได้มาตรฐาน
ทั้งการต่อเติมหลังคารวมถึงรายละเอียดต่าง
ให้เสร็จทันก่อนที่ซีซั่นหน้าจะเริ่มขึ้น
เพื่อเตรียมให้พร้อมหากทีมได้ไปเล่น
อีกครั้งในปีถัดไป
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกกันบ้างครับ
ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวสันเสริญลิมวัฒนะกอง

รุ่นไม่เกินสิบเก้าปีจากบุรีรัมยูไนเต็ดมาร่วมทีม

โก้ก็ถูกปล่อยตัวให้กับพิจิตรยืมตัวนะครับ
แล้วก็มีส่วนพาทัพช้างศึกชุยุไม่เกิน สิบเก้า ปีคว้าแชมป์อาเซียน
รวมถึงผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชีย
ล่าสุดนั้นสันเสริญยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเปิดตัวที่ไหนอย่างไร
ก็ต้องรอการตัดสินใจของบ่อบริหารแบงคอกยูเนเต็ดอีกทีหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าค่าตัวของสันเสริญเนี่ยสามล้านบาทนะครับ

ถือว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ